ก็จับได้แล้วนะครับตำรวจนครปฐมนะครับ
จับคนร้ายนะฮะที่ขึ้นบ้านของเศรษฐีนี
เจ้าของโรงงานกระดาษได้เงินสดกับทรัพย์สินนะครับไปห้าล้านกว่าบาท
จากกรณีที่มีคนร้ายนะครับเข้าไปขโมยของในบ้านของนางทิพพวัน
ธรรมเสถียรอายุหกสิบเก้าปีเจ้าของโรงงานผลิตกระดาษนะครับ
ที่มีบ้านหรูอยู่ในหมู่บ้านปรีชาพุทธมนตรสายสี่นะฮะ
ตำรวจสถานีตำรวจภูทรโพแก้วเนี่ยนะครับจับกลุ่มตัวนาย
ยุทธศักดิ์งามขำอายุสามสิบเก้าปีผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์
แล้วงัดตู้เซฟอย่างที่ผมเล่าไปนะครับตามหมายจับสารจังหวัดนครปฐม
ของกลางมาได้นะครับรถยนต์สองคันเงินสดเครื่องประดับ
พระเครื่องอีกหลายรายการมูลค่ากว่าสี่ล้านบาทนะครับ
ทั้งนี้ผู้ต้องหานำเงินนะครับที่ได้จากการก่อเหตุ
ไปก่อเหตุงัดตู้เซฟเอาไปดาวน์รถนะ
เป็นเงินสดถึงสี่แสนขอไปฮะเป็นเงินสดถึงแปดแสนบาท
นางสาวจุลาลักษณ์ธนานิตยะอุดมอายุยี่สิบสามปีเป็นลูกสะพ้าย
ของผู้เสียหายมาตรวจสอบทรัพย์สินบอกว่า
ที่ตำรวจยึดได้เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองครับลองฟังเสียงเธอดูฮะ
เงินสดที่อยู่ในตู้เซฟนี่มีมูลค่าเท่าไหร่คะที่หายไปอะ ได้คืนมายังไงคะ สองล้านกว่าบาทอะค่ะ เออยังไม่เห็นเลยนะคะว่ามี
ดาวน์รถ ใช่เห็นเขาบอกว่าเอาไปดาวน์รถประมาณแปดแสนเสียดายกำไรมากๆกำไรก็จะเป็นกำไรทองรูปพรรณเขาบอก
ว่าหกบาทเขาทำไว้

แล้วก็ยังไม่เห็นว่าได้คืนอย่างนี้นะคะ
แล้วก็มีแหวนเป็นแหวนเพชรนะคะสามกะรัต
วงนั้นก็คือซื้อมานานแล้วตกประมาณล้านกว่าบาท
ทรัพย์สินที่หายไปเบื้องต้นประมาณได้ไหมครับ
ถ้าประมาณใช่ไหมคะเห็นบอกว่าประมาณห้าล้านกว่าบาท
แต่ว่าหนูว่าถ้าตีมูลค่าจริงๆน่าจะบวกบวกขึ้นไปอีกเยอะ เพราะว่าเป็นทรัพย์สินที่เราซื้อมานานแล้วแล้วน่าจะมีมูลค่าเพิ่มอย่างเช่นทองคำอย่างเงี้ยค่ะ อย่างไรก็ตาม
คุณจุลลักษณ์ยังบอกว่าดีใจนะที่ตำรวจทำงานเต็มที่จับคนร้ายได้
แล้วก็รับปากว่าจะตามทรัพย์สินคืนมาให้อีก
ส่วนยุทธนาผู้ต้องหาก็บอกว่าก่อเหตุมาก็เอาเงินไปใช้จ่าย